ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อย
โอ้โหเหตุการณ์นี้คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน

คือตำรวจสพสัตหีบที่ชนบุรีเนี่ย
เมื่อสามทุ่มนะยี่สิบสามธันวาคม
ไปตรวจสอบพวกสถานบันเทิงสถานบริการต่าง

ตามมาตรการควบคุมโรคของจังหวัดเขานะครับ

มีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะท่าทางเหมือนทหาร
ซึ่งวันนี้ชัดเจนแล้วว่าคือทหารจริง

เป็นรุ่นน้องบิ๊กโจ๊กนะนายกเนี่ย
แม่ผมเนี่ยเรียกเขาว่าพี่อะไรใหญ่โตมาก
ไล่ตำรวจออกไปไม่ให้มาตรวจไม่ให้มาสอบ

เอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ
ไม่มีใครสั่งปิดได้การันตีนะครับ

เสียงกับตำรวจสพสัตหีบ
ตอนที่ตำรวจออกไปตรวจตราสถานบริการ

มันเกินกว่ากำหนดที่ทางเจ้าหน้าที่เขาควบคุมเอาไว้นะครับ

ชักปืนไวกว่าตำรวจ
บอกว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับบิ๊กโจ๊ก

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานมนตรี
คือตำรวจก็พยายามที่จะชี้แจงนะ

มันเปิดเกินเวลาแล้วนะแบบนู้นแบบนี้

มึงฝึกไม่ได้หรอกกูหรอก มึงไปถามไอ้โจ๊กกูไอ้โจ๊กเพื่อนกูอะว่ากู
มือปราบของประเทศไทย

แล้วมาอยู่สัตหีบต้องเตรียมตัว
ถ้าตำรวจประกาศที่เมืองทหารเรือ

กูเตือนยังไม่เชื่ออีกเดี๋ยวกูย้ายทั้งโรงพักฮะมึงมองกู ใจเย็น
ปฏิบัติหน้าที่นะครับ
นี่ฮะตำรวจสพสัตหีบก็บอก
แหมคือพยายามบอกให้ใจเย็นนะ

ชายคนนี้ที่อ้างว่าเป็นทหารเนี่ย

บอกอย่ามากลางในถิ่นทหารเลยนะ
แล้วเครื่องของใส่เลยนะฮะ
นี่บอกยิงมาเป็นร้อยคนแล้ว

ทุ่มยี่สิบสามธันวาคมนะครับ

จังหวัดชนบุรีออกปฏิบัติหน้าที่
ป้องกันและปราบรามการกระทำผิด
ฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อ

แล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ร้านนี้

ทำหนังสือไปถึงผู้บัญชาการ
ฐานทัพเรือสัตหีบทันทีนะครับ
เพื่อขอให้ท่านช่วยตรวจสอบบุคคล

พูดจาดูหมินด้วยถ้อยคำหยาบคาย
เหมือนกับที่ได้ยินได้ฟังในคลิปนะฮะ
แล้วพยายามไล่ตำรวจออกจากร้านอาหารด้วย

แล้วคือตำรวจเนี่ยเขาไปแจ้งความนะฮะ

สังคมออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก

มาที่สพสัตหีบนะฮะ

มาขอพบพนักงานสอบสวน

ไม่ได้มารับทราบข้อกล่าวหาอะไรนะครับ
แต่มาแจ้งความตำรวจที่ถ่ายคลิปนะฮะ บอกว่าแหม เอาคลิปเนี่ย
ไปลงในโซเชียลแบบนี้ได้ยังไงรวมถึงสื่อต่างที่เอา
คลิปไปลงในโซเชียลด้วย เพราะว่าหลังจากที่คลิปถูกเผย
แพร่ออกไปเจ้าตัวเขาอ้างว่าทำให้ตัวเขาเกิดความเสียหายอ้าว
ผู้ชมจะว่ายังไง แต่ตำรวจก็ต้องรับเรื่องเอาไว้นะตามขั้น
ตอนมีคนมาแจ้งความเขาต้องเขาก็ต้องรับเรื่องอะนะนี่นะฮะบอกว่า
คนที่เอาคลิปไปเผยแพร่เนี่ยคนที่อัดคลิปเขาเนี่ยทำให้
เขาเสียหายเอ๊ะมันควรจะเสียหายจากต้นทางหรือว่าปลายทางก็
นะวันนี้เราลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะครับเป็นร้านอาหาร
กึ่งผับนะครับร้านเนี่ยจะเปิดช่วงเย็นถึงดึกพนักงานที่ร้าน
บอกขอไม่ให้ข้อมูลก็แล้วกันนะเพราะว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
พนักงานเองตอนนั้นก็ถูกกันไปอยู่หลังร้านหมดก็เลยไม่
รู้ว่าตรงจุดที่เกิดเหตุที่ทหารคนนี้นั่งอยู่เนี่ยเกิดอะไร
ขึ้นกับตำรวจบ้าง ส่วนเรื่องทางคดีนะครับพันตำรวจเอก
ปัญญาภูมิกับการสพสัตหีบบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้ง
ความกับทหารเรือนายนี้นะครับเพราะอยู่ในขั้นตอนการสอบ
ปากคำทั้งสองฝ่ายก็คือตำรวจที่ไปปฏิบัติหน้าที่กับทหาร
ที่อยู่ในคลิปรวมถึงพยานแวดล้อมด้วยหากได้ข้อสรุป ก็ต้อง
แจ้งไปยังต้นสังกัดของทหารนายนี้เพื่อให้ส่งตัวมารับ
ทราบข้อกล่าวหาต่อไป ค่ะคือทีเนี้ยค่ะทางกองทัพเรือก็
ออกมาย้ำอีกทีเพื่อจะได้เห็นความชัดเจนนะคะว่าตกลง
แล้วผู้ชายคนนี้เป็นทหารสังกัดกองทัพเรือจริงหรือไม่
ครับคือทางพลเรือโทปกครองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือ
ในฐานะโฆษกองทัพเรือออกมายอมรับเลยว่าเขาเป็นทหาร

กัดกองทัพเรือจริงเป็นข้าราชการสังกัดกองทัพเรือ
กองทัพเรือก็ขอแสงความเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
มันเป็นการกระทำที่ไม่สมควรนะคะ
ผู้บัญชาการฐานเรือเนี่ยสั่งให้หน่วยงานต้นสังกัด
เรียกตัวให้มารายงานตัวอย่างเร่งด่วนแล้วนะคะ
สำหรับนายทหารคนที่อยู่ในคลิป
ให้สารวัตรทหารเรือควบคุมตัวมาเลยค่ะ
แล้วก็ต้องไปรับการทำรงวินัยที่ศูนย์ทำรงวินัยกองทัพเรือ
แล้วก็ต้องตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงด้วยค่ะ
โศกองทัพเรือก็ออกมาขอโทษทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ครับ
ที่กำลังพลของกองทัพเรือแสดงกิริยาวาจาที่ไม่สมควร
และก้าวร้าวต่อตำรวจขณะปฏิบัติหน้าที่
รวมถึงดูหมิ่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำให้ได้รับความเสียหาย
ยืนยันว่าถ้าผลการตรวจสอบออกมาว่าผิดจริงไม่ปกป้องแน่นอน
จะดำเนินการทางวินัยเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างว่าคนทำผิดในลักษณะแบบนี้
จะต้องถูกลงโทษอย่างไรบ้าง
ทั้งทางวินัยแล้วก็ทางอาญาอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
ทีนี้ที่อ้างว่าเป็นเพื่อนบิ๊กโจ๊กเป็นน้องบิ๊กตู่เนี่ยค่ะ
ทีมข่าวไปถามบิ๊กโจ๊กนะคะว่าเห็นคลิปนี้หรือยังคะท่าน
ท่านเป็นเพื่อนเป็นน้องอะไรกับเขาหรือเปล่าคะ
เพื่อนเพื่อนเขาเรียกท่านสนิทมากเลยนะฮะในคลิปเนี่ย
เป็นอะไรกับเขาหรือเปล่าคะบิ๊กโจ๊ก
ท่านบอกว่ายังไม่เห็นคลิปแต่เตรียมทหารรุ่นสามสิบเอ็ดก็มีทหารเรือรวมอยู่ด้วยนั่นแหละ
เพราะว่าหลังจากจบเตรียมทหารก็ต้องแยกไปสังกัดเหล่าทัพไงคะ

ถ้าผู้ชายคนนี้เป็นทหารเรือจริงแล้วอยู่รุ่นเตรียมทหารสาม
มันก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นนั่นแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าเขารุ่นไหนนะ

นี่อันนี้คือคลิปล่าสุดที่ทีมข่าวของเราได้มาสำหรับพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้นะคะ

คือทางท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยบอกว่าหลักการของโรงเรียนเตรียมทหารก็คืออบรมสั่งสอนให้นักเรียนเตรียมทหารทุกคนเป็นคนดี
ทำความดีเพื่อประเทศชาติแต่สิ่งอะไรที่มันไม่เหมาะสมมันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่เกี่ยวกับรุ่น
เป็นข้าราชการต้องระลึกเสมอว่าต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชน ถ้าทำตัวไม่ดีก็ต้องลงโทษมันก็จะมีความผิดอย่างที่บอกอะค่ะทั้งทางวินัยและทางอาญาเนี่ยดู พฤติกรรมเขาครับ ครับ
ในร้านนะ โอ้พี่เขาไล่ตำรวจแบบ
ช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบเขาก็ระมัดระวังกันหน้าดูใช่ไหม
วงโควิดโอมิครอน การเปิดร้านคือความจริงแล้วทางร้านเขาไม่ได้ผิดอะไรใช่ไหม
คือเอาละถ้าเจ้าหน้าที่มาบอกให้ปิดเปิดเกินเวลาอะไรยังไงก็ต้องไปไล่ดูว่าทางร้านเนี่ยเปิดเกินไหม
หรือว่ามีการจำหน่งจำหน่ายสุรงสุราตามได้รับอนุญาตหรือเปล่า
แต่คนมากินเนี่ยแหละ ไม่ยอมเลิก
เดี๋ยวรอฟังรายละเอียดจากทางเจ้าตัวเขาด้วยกันแล้วกันเนาะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้กำลังไล่สอบปากคำอยู่นะครับ
ทั้งฝั่งของตำรวจที่ไป ปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้นแล้วก็เจอเหตุการณ์นี้
หรือว่าเจ้าตัวคนที่อยู่ในคลิปที่เป็นทหารหรือพยานแวดล้อมบุคคลต่างที่อยู่ในร้าน
คุณผู้ชมก็ถามว่าเอ๊ะทำไมจะต้องเบลอหน้าด้วย
แต่ว่าคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ไม่ได้เบลอหน้าเลยค่ะ

แต่ว่าทางการข่าวมันก็นี่แหละเราก็ต้องทำในลักษณะแบบนี้ ครับ